คุณผู้ชมครับบรรยากาศทางการเมืองตอนนี้ต้องบอกว่า
ถึงแม้นักการเมืองท่านอื่นพักอื่นจะออกไปตั้งเวทีปราศัยหาเสียง
ปรับลุคตัวเองใส่แจ็คเก็ตแบบนี้ใส่กางเกงยีนแบบนี้
ออกไปพบป่าผู้คนไปงานบุญตามจังหวัดต่าง
ไปเช็คอินคาเฟ่เหมือนวัยรุ่นยังไงอย่างนั้น
ทำไมลุงป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณถึงปรับลุคตัวเอง
มันมีเป้าประสงค์คุณผู้ชมเพราะว่าเขาอยากจะครองใจคนทุกเพศทุกวัยทุกกลุ่ม
และต้องการสอสอเข้าสภามาเป็นอันดับที่หนึ่งให้ได้
แล้วใครอยู่เบื้องหลังของเขาติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ
ส่งอย่างแบดไม่แปลกที่สโลแกนใจบันดาลแรงถูกนำมาใช้กับลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพักไหนจะเปิดเวทีหาเสียงที่ไหน

ไม่สนขอเดินสายทำบุญเอาเลิกเอาชัยก่อน
วันเสาร์อยู่นครศรีธรรมราชไปร่วมงานบุญประเพณีของคนใต้แห่ผ้าขึ้นธาตุ
วันนี้มาทำบุญที่วัฒนาสงครามเนื่องในวันมาคบูชา
แต่ประเด็นอยู่ที่การแต่งตัวและไลฟ์สไตล์
เพราะทั้งสองงานบุญที่ผ่านมาลุงป้อมเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือ
เปลี่ยนจากวัยรุ่นยุค แปดสิบ มาเป็นวัยรุ่นเจนแซดได้อย่างหน้าตาเฉย
รองเท้าหนังกางเกงยีนเสื้อแจ็คเก็ตปักลวดลายนาฬิกาแบรนด์เนม
ทำไมลุงป้อมถึงเปลี่ยนลุคไปถึงขนาดนี้
ไปแปดปีที่แล้วเราจะเห็นลุงป้อมรายล้อมไปด้วยขุนพลทหาร
แต่สนามเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลุงป้อมบอกต่อหน้าผู้สมัครสสของพรรคว่า
อยากได้สอสอเข้าสภามาเป็นพักอันดับหนึ่ง
ไลฟ์สไตล์แบบทหารกินอาหารอ่านหนังสือออกกำลังกายในค่ายทหาร
จึงต้องปรับเปลี่ยนไปเป็นการออกกำลังกายในสวนสาธารณะ
ทำกิจกรรมกับเด็กวัยรุ่นเช็คอินคาเฟ่ที่เป็นแหล่งนิยมของคนรุ่นใหม่
สไตล์การแต่งตัวก็ต้องปรับล้างภาพลักษณ์อดีตนายพลของกองทัพ
จากคนใกล้ชิดที่สุดที่ไม่ใช่ภรรยาจะปรับลุคเปลี่ยนโฉมให้แล้ว
ก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้เป็นหมายเลขหนึ่ง
แบ็คอัพที่ดีเลยต้องมีอีกหลายกลุ่ม
ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองที่เข้าเข้าออกออกในป่ารอยต่อ
หนึ่งในนั้นมีชื่อของนรมนภินโยสินวัตรรวมอยู่ด้วย
กลุ่มที่สองก็เป็นอดีตนายทหารมีพลเอกกฤษโยธินศศิพัฒนวงศ์
ผู้ช่วยหัวหน้านายทหารฝ่ายเสนาธิการประจำรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ที่ปัจจุบันเป็นกรรมการบริหารพักพลังประชามรัฐ
เป็นคีย์แมนมือประสานแบบเงาตามตัว
กลุ่มที่สี่เป็นมือทำงานระดับบัญชาการคนนี้จะร่วมวงชี้ขาดตัดสินข้อพิพาทภายในพรรคกลุ่มที่
เครือข่ายสภาสูงเพื่อไว้เป็นโซ่ข้อกลางกับเครือข่ายสวเมื่อจำเป็น กลุ่มที่หกรัฐมนตรีสายตรงที่พร้อมรับคำสั่งทุกวาระ
ทั้งในและนอกคณะรัฐมนตรีและกลุ่มสุดท้ายกลุ่มน้องรัก
ลูกน้องคนเก่าแก่ส่วนใหญ่เป็นเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบ ทั้งหมดมีความตั้งใจสูงที่จะปรับลุคให้ชาวบ้าน
ทุกกลุ่มทุกวัยเข้าถึงลุงป้อมได้ง่ายที่สุดเพราะรู้อยู่แก่ใจดีว่า